ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

สภาพจิตใจของคุณที่เคยตุ๊บตับตุ๊บตับตอนนี้ดีขึ้นไหม

มันจะลึกไปเรื่อยมันจะบีบคันไปเรื่อยนะ
ผมกลัวเดี๋ยวคุณมูซาจะเป็นอะไรไป
ตอนอยู่ข้างล่างมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ

เราลงไปเล่นข้างล่างกันไหม เหรอ เนี่ย

เขาอุตส่าห์ทำเวทีให้สวยงามขนาดนี้

แล้วมาแบบนี้นะครับทางบ้านทางญาติโยมทั้งหลาย
เขามีความหวังอะไรกับคุณมูซาขนาดไหนฮะ
ถึงสิบเพลงไหมเฮ้ยคว้าเงินล้านแน่บ้านเราอะไรอย่างนี้

ไม่ต้องกลัว มานี่เลยรูปหล่อ
ไม่มีใครทำอะไรเราได้ มานี่ อาคนนี้อามูซาคนนี้ ใช่
เราหวังว่าเขาจะได้ถึงเพลงที่เท่าไหร่
กี่เพลงคิดว่าจะร้องกี่เพลงเอาแบบจริงเลย

เต้นเป็นไหมเต้นสามช่าอย่างนี้ได้ไหม นี่เต้นแบบ

เก่งเก่ง

มาอยู่แล้ว เดี๋ยวมีเรื่องจะบอกเดี๋ยวจะเอาตุ๊ก

ไม่ได้ใช้เลยมันยืนอยู่ข้างแท้งน้ำไม่มีเพื่อนมาหลายปี

ไม่ตื่นเต้นคุณบูชาทราบว่าสามารถที่จะร้องเพลงเนี่ยเป็นภาษาอื่นได้
อาหรับ มาเลเซีย อาหรับ

คุณสักท่อนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ นี่แค่เฮยังมา

เตรียมหาภูเขาแล้วมาเดี๋ยวไปภูเขาแล้ว
नीले गगन के कले खांटी का प्यार तले।
แกกะเลอาจารย์ ถ้าตีกับยาทะเล เฮียกามินฮาเซฮิโชบุรี ฮาเซฮิโชโมทะเล ปวดคอ เป็นไงคะคุณป๋า ไม่ไม่ดูไวเลย
อันเจฮีอักกาบิตฮาเซฮิโชบุรีฮาเซฮิโชโมทาเล
ใช่เพราะว่าเสียงเขา ฟังแล้วเคลิ้มเลย
ถ้าเกิดใช้ลูกคอแบบนี้กับเพลงลูกทุ่งได้ไหม
ลง เรือมา หารัก
สักคน อันนี้ต้องมาจากแม่น้ำคงคา
พายมาจากแม่น้ำคงคามาโผล่อีกทีแม่น้ำ

โอ้โหไกลมาก

นี่เรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถรอบตัว

มีของเล่นดนตรีก็ได้นะฮะ
ร้องเพลงก็ได้ทั้งลูกทุ่งได้ทั้งอินเดีย
ได้ทั้งอารับมาเลเซียอะไรได้หมด
มาถึงการแข่งขันของเรากันต่อเลยนะครับ
ตอนนี้นะฮะหลังจากคลายเครียดนะครับ
ขยายหลอดลมขยายกล่องเสียงกันไปแล้ว

มาถึงเพลงที่สามกันเลยครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สาม

มีแข่งขันขันของลูกเองนะฮะ
สำหรับคุณอุตส่าห์
แล้วจะมีส่วนที่นี่นะฮะ
ยังชอบ เอาแล้วเดือดร้อนละ
เอาแล้ว

อึ้งเลยเหรอครับ ทำไมอะ มันมีแบบมันมีเหมือนจะใช่ถ้าใช่ก็ผมก็โหก็เก่ง

ใช่คล้ายกันครับ คล้ายๆกัน ฮะ นี่หมายความว่าไม่ชัวร์ว่าเพลงอะไรเลยอย่างเงี้ยเหรอ

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับเพลงที่สามคุณบูซา จะเล่นหรือจะหยุดครับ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
ครับ ตอบว่า ไม่ใช้ครับ ไม่ใช่นะ ไม่ชัวร์ว่าเพลงไหน

แต่ไม่รู้ว่าจะใช่เพลงที่คิดหรือเปล่า

ถ้ามั่นใจเพลงนี้ก็กดเล่นเกมได้เลย

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สาม
เพลงมาครับ

ขอโชคดีค่ะ
คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง

แดงหลบลี้หนีหน้า
เธอทิ้งพี่เลย
ไม่เคยคืนมา
อยากรู้นักหนา
ไฟร้ายหรือรุ่ง
คนหัวใจโทรมเป็นลมอ่อนล้า
เพราะเธอชอบมา
บอกรักให้ยุ่ง
เธอคิดเช่นไร
หนีไปเมืองกรุง

คิดจากใจผม เรื่องจริงเลยนะ เฮ้ย เต้นแรงมาก โอ้โหมัน

รายการนี้ เฉพาะรายการนี้รายการเดียวเลย
ไม่ไหวบอกเราเรามีแผนกผายปอดนั่งกางเกงส้มอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณมูซานะครับร้องไปแล้วนะครับ
ในเพลงที่สามนะครับถ้าร้อง

แล้วก็รับสองหมื่นบาท

คุณมูซาร้อง ได้หรือร้องผิดครับ

โอ้โหมือเย็นเฉียบเลยนะฮะ
มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับคุณมูซาร้อง
มาพบกับหนิมและเพื่อนๆศิลปินนะคะ ในรายการร้องได้ให้ล้าน
กับเทปพิเศษร้องได้ให้บุญค่ะ รายได้ทั้งหมด
จากการแข่งขันนะคะ เราจะมอบให้กับมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ